ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยประสาทประกาศหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม
เหตุผลที่พูดเช่นนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งที่เป็นคำฝันของจังหวัดนั้น
มันเจ๊งไปกับโควิดนี่แหละครับ เจ๊งไปกับโควิดโดยเฉพาะเรื่องช้างนี่
ท่านสส น้องรักผมเนี่ยคุณากรเนี่ย ได้มาหารือ
ได้ขึ้นอภิปรายเป็นมงคลกับชีวิตประธานมานั่งอยู่ทุกที
แต่ที่โชคร้ายที่สุดอภิปรายไม่ไว้วางใจสามครั้ง

เอาล่ะสองครั้งที่ผ่านมานั้นให้อภัย
แต่เที่ยวนี้ดูพฤติกรรมแล้วลุกลี้ลุกลน
หน้าตาไม่แจ่มใส
เหตุการณ์จะเกิดขึ้นมาอย่างไรในขณะนี้ผมไม่รู้
แต่พฤติกรรมน่าสงสัยครับ

ผมเรียนถามท่านประธานไว้นิดหนึ่งว่าสภาเรามีสายล่อฟ้าดีไหมครับ
ผมกลัวเวลามีการโกหกกันขึ้นกลางสภาเนี่ยฟ้ามันจะผ่าเอาครับ

ท่านประธานครับผมนายศิระเจนจาคะ
เชิญผู้ประท้วงเชิญนะครับผู้ประท้วงเชิญครับ ครับ
ขอประท้วงท่านประธานครับผู้ อภิปรายเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ประเด็นนะครับ
แล้วก็ทำให้ ขอขอให้ท่านประธานวินิจฉัยนะครับ
ว่าเราจะให้ประธานควบคุมการประชุมให้ตามระเบียบวาระครับ
ครับก็ยังไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับเชิญต่อครับ

ญัตติที่เราอภิปรายกันมาสองวัน
วันนี้เป็นวันที่สามนี่คือญัตติไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะเป็นนายกรัฐมนตรีแบบไหน แล้วแต่สังคมจะวินิจฉัยเอา
แต่ว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านนั้นจริงๆไม่ถึงกับรุนแรงหรอกครับ
ถ้าผมได้ร่วมเขียนด้วยนี่นอกจากที่กล่าวมาว่า
ท่านไร้องค์ความรู้ไร้ภูมิปัญญาอะไรแล้วเนี่ย

ผมจะใส่เติมอีกครับว่าท่านเป็นโรคกระปิกกระเปิดลักกระปิกลักกระเปิด
หรือไม้หลักปักขี้เลน ประเภทชอบจำอวด

จนบ้านเมืองมันเสียหายไปจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
หลายคนน้องๆผมเนี่ย
หลานผมก็ว่าได้ที่เป็นผู้แทนในสมัยนี้ลุกขึ้นมาด่า
ว่าผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด
ผมไม่ได้กล่าวเช่นนั้นท่านประธานผมยืนยันครับ
ผมจะไม่กล่าวหาท่านประยุทธ์เช่นนั้น

ผมมองว่าท่านประยุทธ์นี่ท่านมีความรู้ความสามารถเนี่ย
ไม่ถึงกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ท่านเรียนมาน้อยเหมือนกับผมนี่แหละครับ
แต่ท่านอาจหารขึ้นเป็นนายกแล้วก็คิดว่าจะเป็นต่อ
ไม่ทราบว่าคำพูดคำนี้เป็นข่าวเฟคนิวไหมครับ

ผมก็เลย มองว่าจริงๆฐานันดรของแกตอนนี้นี่
น่าจะเป็นได้สูงสุดในชีวิตที่ผมเป็นนักการเมืองมา
ตั้งแต่ปีสี่สี่ครับ

รัฐมนตรีช่วยก็ยังไม่ถึงครับ

เพราะว่าดูจากการตอบคำถามมาสองสามวัน

แล้วที่ผมกำลังอธิบายนี่ฝากเจ้าหน้าที่หลังบัลลังก์ด้วย
ฟังให้ดีว่าผมอภิปรายเรื่องอะไร
ไม่ใช่จดไหมนายกนายกก็อ่านไป
เหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง
ฝึกพูดพูดไปเรื่อยเปื่อย
คุณจุลพันธ์ออกมาทักท้วงหลายคำแล้วไม่มีใครพูดเรื่องเกษตร

เรื่องการศึกษาไม่มีใครอภิปรายผมนี่แหละกำลังจะอภิปราย
ท่านตอบไปก่อนแล้วผมนั่งหัวเราะเลย
ตายแล้วยังไม่ได้อภิปรายเลยนายกตอบไปก่อนล่วงหน้าแล้ว
ก็น้องๆหลังมันลังนี่โชคดีนะครับ
ถึงท่านไม่เหมาะกับตำแหน่งความรู้ท่านน้อย
แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏการณ์มาตั้งแต่วันที่ท่านแถลงนโยบายมาถึงวันนี้
ที่ดีขึ้นกว่าเดิมคือท่านอ่านหนังสือคล่องครับ
อ่านคล่องมากดูจากการอ่านเด็กส่งโพยมาให้คล่อง
ถ้าไปดูกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมวันที่แถลงนโยบายท่านประธานนั่งเป็น

ท่านอ่านนโยบายกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ท่านประธานต้องเตือนว่าให้อ่านใหม่ให้ครบให้สมบูรณ์
ไม่ผิดข้อบังคับ แต่อ่านให้สมบูรณ์
ท่านก็กลับมาอ่านออกตะกุกตะกักไป

เพราะท่านอ่านไม่เคยตรงกับคำตอบที่เขาถาม

ท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมาย
มาจริงก็เรื่องโควิดนั่นแหละครับ
แต่ว่าบังเอิญท่านประธานผู้นำฝ่ายค้าน

เอาแค่วันนี้ ท่านอาจารย์มิ่งฝันแสงสุวรรณ

ผมกลัวว่าคนชื่อประยุทธ์จันโอชานี่ จะลุกขึ้นมาประกาศลาออกกลางสภา
เพราะความผิดเนี่ยมันชัดเจน ไม่มีอะไรที่จะต่อสู้ในกระบวนการเลยครับ
แจ่มชัด เมื่อท่านยังอยู่ต่อผมก็ขออนุญาต
ที่จะเอาเรื่องของนโยบาย มาสอบมาถาม มาทบมาทวนขึ้น
วันแถลงนโยบายนี่ท่านมีนโยบายอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ข้อ
ท่านแบ่งเป็นนโยบายหลัก สิบสอง ข้อ นโยบายเร่งด่วน สิบสอง ข้อ
ผมอ่านแล้วศึกษาแล้วครับท่านประธานที่เคารพครับเอามายำรวมกันแล้ว
ไม่ได้ความอะไรเลย เพราะสิ่งที่ท่านเขียนนโยบายมา
ท่านแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เรื่องแรกท่านประธานที่เคารพครับ
นโยบายของท่าน ท่านบอกว่า ท่านการปกป้องและเทิดทูน
สถาบันพระมหาศัตริย์เป็นสถาบันหลัก ท่านประธานครับ
ผมเกิดมา ในเมืองไทยผมเกิดมาจำความได้เนี่ย
และเพื่อนผู้แทนพรรคเพื่อไทยของผมนี่ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
เราเทิดทูนเหนือหัวครับ คนไทยทุกคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เพียงแต่วันนี้เนี่ย ลุงตู่ผมเนี่ย พยายามลากสถาบันออกมา
ลากมาเอาความใครครับมาเอาความเด็ก มาเอาความคนคิดเห็นต่าง
ครูมานิดครับ ครับผมครับ ครับขอร้องนะครับครับไปประเด็นอื่นนะครับ
ไปประเด็นอื่น ครับเดี๋ยวจะขัดต่อข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าระหว่างครับผม ครับผมผ่านแล้ว
ครับ ครับ ผมผ่านแล้วไปข้อที่สองนะครับท่านประธานครับ
การรักษาความมั่นคงของรัฐและการต่างประเทศ
ไอ้เรื่องนี้นี่เห็นแล้วนะครับว่า ท่าน ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ
และไม่มีความเข้าใจ ในเรื่องของการต่างประเทศ
และก็ความมั่นคงแห่งรัฐเอาซะเลยครับ ถามว่าเห็นจากไหนครับท่านประธานครับ
จริงๆข้อสองนี่กับข้อเจ็ดนี่ผมจะรวมกันกับท่านประธานครับ
ข้อเจ็ดว่าด้วยการส่งเสริมบทบาทและการใช้โอกาสในประเทศอาเซียน
ผมดูว่าตั้งแต่ท่านขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย เราได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศนี่น้อย
เอาละครับเมื่อสี่ปีแรก สี่ห้าปีแรกผมเข้าใจได้
เพราะท่านปฏิวัติท่านยึดอำนาจเข้ามา
แต่พอมายุคที่ท่านอ้างว่าท่านมาจากระบอบประชาธิปไตย
ถึงไม่ผ่านการเลือกตั้ง แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้
อ้าวผมรับได้ เมื่อท่านอ้างอย่างนี้แล้วมันก็เป็นความจริงที่ปรากฏ
แต่การต่างประเทศท่านเห็นไหมครับ
วันนี้อาเซียนเราไม่ต้องพูดถึง อี ยู ไม่ต้องพูดถึงอเมริกา

แล้วผมเห็นชัดเจนพิสูจน์ว่าในสมองของท่านประยุทธ์นั้น
ยังมีความรู้สึกกับตรงกันข้ามกับกระบวนการประชาธิปไตย

ตอนปฏิวัติพม่าครับท่านประธานครับ
ผู้นำในอาเซียนไม่ยอมรับในการปฏิวัติในพม่า
มีรัฐบาลเดียวครับรัฐบาลของลุงตู่ผมนี่แหละครับ
ค่อนข้างจะให้การยอมรับ
ยอมรับยังไงครับส่งผู้แทนไปร่วม
วันที่เขาเข้ารับตำแหน่ง
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัด ว่า
กระบวนการประชาธิปไตยนี่ ไม่มีอยู่ในสมองของท่าน
ท่านยังนิยมชมชอบในขบวนการปฏิวัติ
อย่างนี้เนี่ยจะมาเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตย
แล้วทำให้กลุ่มอาเซียนเนี่ยมองเห็นได้ชัด
ในเรื่องของ สิทธิมนุษยชน
เรื่องต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องเหล่านี้

การลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาส
การเข้าถึงบริการของรัฐ
ไอ้นี่ยิ่งไปกันใหญ่ครับท่านประธานครับ

วันนี้ประเทศไทยนี่ได้รับการจัดอันดับหลังจาก
ที่ผ่านมาห้าหกเจ็ดปีนี่
ว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดครับ
คนที่จนเนี่ย จนเอามากมาก
แต่คนที่รวยนี่ไม่กี่ตระกูลครับ
ถ้าไปดูการประกาศแต่ละปีการประกาศแต่ละครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สิน
ของกลุ่มที่นั่งอยู่ข้างธรรมเนียบ
กลุ่มที่ไปเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่ทำเนียบ
พวกนี้จะรวยขึ้นมาอย่างเห็นชัดเจน
แล้วก็รวยมากๆด้วยรวยไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบอะไร
แต่ส่วนคนที่จนจนนี่ท่านประธานก็ทราบ
ว่าจนไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ
นอนใต้สะพานลอยนี่ก็ยังถือว่า
ยังไม่มากกว่าที่จนไปกว่านี้อีกครับ
นี่คือความเหลื่อมล้ำที่ท่าน นายกประยุทธ์เนี่ย
ท่านไม่รู้จัก วิธีการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ท่านไม่รู้ว่าการทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้น

เอามาจากอะไร นะครับ
ถ้าท่านประธานจำได้ ในยุคหนึ่งเนี่ย
พรรคเพื่อไทยของผมที่ผมสังกัดก็ดี

เรามาเป็นรัฐบาลเราคิดอันดับแรกเลย

พรรคเพื่อไทยในวันนั้นก็ใช้สโลแกนว่า
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
เพื่อทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดี
ล้วงไปในกระเป๋าเจอสตังค์
อยู่ที่บ้านเปิด หม้อมีข้าว
เปิดอาหารมีอาหารกิน
แต่วันนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
ความจนเนี่ย มันไม่ต้องจะบรรยาย

เดี๋ยวความเหลื่อมล้ำของการการศึกษาเนี่ย
ผมจะนำไปพูดในเรื่องการศึกษาครับ
แต่ผมยืนยันว่าวันนี้คนรวยนั้น
รวยรวยจากไหนครับท่านประธานครับส่วนใหญ่
รวยจากอาศัย อำนาจรัฐอำนาจการบริหารการจัดการ
จากเงินโปรเจกต์ต่างที่ส่งลงไป
โครงการต่างที่เป็นประโยชน์
ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ครับท่านประธานครับ

คือท่านนายกตอบเรื่องการศึกษา

โดยไม่มีใครถามท่านบอกว่าจะทำนู่นแล้ว

วันนี้การศึกษานอกจากโดนล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ย

เด็กในอนาคตเนี่ยจะมีภูมิปัญญาน้อย
ท่านนายกก็อาจจะคิดว่า
ไม่ต้องการให้เด็กนักเรียนไทยฉลาดมั้งครับ

ท่านประธานมันมีเรื่องตลกที่กอมาพูดกัน
ท่านประธานอาจจะไม่ได้ไปเจอบทความนี้

ที่หอประชุมคุรุสภาท่านประธานเคยไปบรรยายตลอด
เพราะท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ท่านไปบอกว่าคุณครูวันนี้ต้องขยันหน่อย
เรามีเซลล์สมองอยู่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
เขามีกันแสนล้านครับ
นี่คนเป็นนายกรัฐมนตรีไปสอนครู
แล้ววันนี้ครูก็นั่งหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า
จะไปเอาอะไรกับเรื่องของการศึกษาแม้กระทั่งนายก
เรื่องระบบมันสมองเนี่ยท่านยังไม่รู้เลย
แล้ววันหนึ่งท่านประธานครับที่สามแยก ดินแดง

เด็กทะเลาะกันกับตำรวจตำรวจทะเลาะกันเด็ก
ที่มาเรียกร้องไปหานายกที่บ้าน

จริงๆในค่ายทหารรหนึ่งผมบอกแล้วการแก้ปัญหาไม่ยากหรอกครับ
แค่นายกย้ายไปอยู่บ้านพักทหารที่ลบบุรีหรือที่กาญจนบุรี
ก็จบแล้วครับเด็กไม่ไปกวนที่ดินแดง
พี่ประเดิมชัยก็ไม่เดือดร้อนสสประเดิมชัย
ไม่มีแก๊สน้ำตา ไม่มี ปืนกระสุนยาง

ท่านบอกว่าฝากกระทรวงศึกษาธิการด้วย
เรียนมายังไง ใช้แต่ความรุนแรงท้าตีท้าต่อยตำรวจ

ท่านดูฮะ จริงๆนี่ความวุ่นวายที่เกิด
เกิดจากตัวท่าน แต่ท่านก็ไปโทษกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการนี่ก็สอนลูกศิษย์มาให้เก่งทั้งหมดเลยครับ
ให้ดีทั้งหมด แต่ลูกศิษย์นั้นจะรับได้ขนาดไหน
ท่านเห็นไหมครับวันนี้ ระหว่างศิษย์เก่านวลดิต
มันคนละเวอร์ชั่นเลยครับหนังมันคนละม้วนเลย
คนหนึ่งเข้าใจสภาพปัญหาเข้าใจการแก้ปัญหา
เข้าใจสิ่งที่จะดำเนินการต่อไปในวันข้างหน้า
ทุกส่วน อีกคนหนึ่งมุทะลุอย่างเดียว
จะเป็นแต่นายกจะเป็นต่อจะนั่งต่อจะอยู่ต่อ
ไม่ยุบไม่ลา จะอยู่อย่างนี้
แล้วเที่ยวนี้วันนี้ที่ท่านวิสานว่าว่ามา
ก็มีพฤติกรรมแปลก
ผมดูตั้งแต่เมื่อวานและตอนเช้าว่า
รถวิ่งเข้าสภาเนี่ย

ไอ้ไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกไอ้ข้างล่าง

ล่ะครับ หรือว่ารถขนอาหารมาให้กิน
รอบบ่ายสามผมก็ไม่เข้าใจ

เรื่องของการศึกษานี่จริงๆแล้วท่านนายก

เป็นคนทำบาดแผลไว้ท่านประธาน
เป็นนายกรัฐมนตรีช่วง ปฏิวัติ
ท่านไปออกคำสั่งมสี่สิบสี่ มาตราสิบเก้า ทับ ข้อสิบเก้าทับ
นี่เป็นการเปลี่ยน องค์กรของกระทรวงศึกษาโดยเฉพาะ
ข้าราชการครู ประถมข้าราชการครูมัธยม
ท่านเปลี่ยนแปลงระบบหมดครับในขณะที่เขาดูแลเขาครอบครอง
เขาบริหารเขาจัดการของเขาดี
ท่านไปเปลี่ยนแปลงไปยกเลิกระบบเขาหมด

อยู่อยู่ไปลากครูก็มาอยู่ภายใต้ผู้ว่าราชการจังหวัด

ตั้งศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาคศึกษาธิการ เขต
ยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้วถามมาได้อะไรกับเรื่องเหล่านี้
ไม่ได้ แต่ตอนเช้าผมฟังนิดนึง
อยากคืนครูกลับไปโรงเรียน คืนตรงไหนล่ะครับ
วันนี้โรงเรียนขาดครูเต็มไปหมด ท่านทำตรงไหนนี่ไงครับ
ผมจึงมาทวงนโยบายจากท่าน
เพราะท่านไม่เข้าใจการศึกษาที่ผมบอกแล้วไงครับว่า
วุฒิภาวะและความรู้ของท่านนั้นยังไม่ถึงชั้นที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านรู้อยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องขอเป็นนายกต่อ
อะไรมันจะเกิดบ้านเมืองมันจะเกิดยังไงก็เกิดไปเถอะ

เรื่องต่อไปท่านประธานที่เคารพครับยกระดับ คุณภาพการบริหารด้านการสาธารณสุข
อันนี้ผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าเรื่องโควิดก็พูดละเอียด
แต่สิ่งหนึ่งนี่ มีอยู่วันนะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
จะไปยกเลิก สามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือการหลักประกันให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย
เข้าสู่ในการบริการทางสาธารณสุขได้
เมื่อก่อนพี่น้องผมที่สุรินทร์เนี่ยออกลูกทีหนึ่งขายไปแลกควายมาตัวหนึ่งนะครับ
คือต้องเอาควายไปขายท่านประธานนึกออกไหมครับ
แล้วเอาเงินมาเสียค่าหมอที่โรงพยาบาล
เขาเรียกว่าได้ลูกแลกควาย
แต่วันนี้ไม่ต้อง สามสิบบาทรักษาทุกโรคจะยกเลิกเขา
แต่ท่านไม่เข้าใจอะไรเสียเลยนะครับ
ช่วงวัคซีนช่วงที่วิกฤตนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านประธานเห็นไหมครับ
ไอ้นี่วิสัยทัศน์ของคนเป็นนายกมองให้เห็นชัดเจนเลยว่า
ไร้ ประสิทธิภาพ
คนอื่นเขาเนี่ยวิกฤตมันต้องเป็นโอกาส

คนชื่อนายกทักษิณบินไปดูกินไก่โชว์
มีซึนามิไปภูเก็ตพาทีมงานใครไปช่วยกันเยอะแยะ
อันนี้ work from home
แล้วก็ถ่ายรูปพระท่านประธานครับออกทีวีคืนนั้น
บังเอิญผมก็ดูทีวีเจอพอดี
มีรูปพระแต่หันหลังให้
ไม่รู้กระแนะกระแหนลุงป้อมหรือเปล่า

แต่เห็นนั่งโจโล่อยู่แล้วก็มีรูปพระหันหลังให้
แล้วแสดงว่าปิดทองหลังพระถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ

ไม่ออกไปไหนใครจะเป็นจะตาย
ใครมียาไม่มียาพูดอยู่คำเดียวผมได้สั่งการแล้ว

ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นความลันทดใจของพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีผู้นำอย่างนี้
เพื่อนผมมันบอกว่า ทำอย่างนี้เนี่ย
คือการทำงานอยู่ในนรก
เพราะเห็นความเป็นเห็นความตายของคน
เหมือนกับเป็นผู้บังคับบัญชาทหารและสั่งให้ทหารไปรบ

ไอ้บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรหนาหน้าไปลบลบลบลบ
ใครตายช่างมันใครเป็นยังไงช่างมัน
นี่พิสูจน์ได้เห็นนะครับผมพูดสั้นเรื่องนี้
เรื่องโควิดที่เกิดเนี่ยนะครับ
ผมให้คะแนนเต็มสับปะเลอนะครับผมให้นายก ประยุทธ์สอบตก
สับปะเลอเอาไปกี่ลายเผาได้ดีทำได้ดี
แต่คนเกิดโควิดขึ้นมากี่รายรักษาตาย หายก็มีไม่ใช่ไม่มี
แต่ที่ตายก็ไม่ได้น้อย ถามว่าบางคนก็ควรตายไหม
วันนี้มีคนตายนี่เพื่อนผมอดีตผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีนะครับ
สมัยที่แล้วท่านประธานครับ เพิ่งเสียชีวิตไปได้ สามสี่ วัน
ไม่ได้ทำบุญกันเลยพวกผมก็ไปไม่ทัน
ตายปั๊บ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ท่านไปเป็นประธานนะครับสวดปั๊บเผาเลย
นี่คือความความเศร้าใจล่ะความอเด็จอนาถ
กับความผิดพลาดในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของการบริหารจัดการ
ดังที่หลายหลายคนและแม้กระทั่งท่านมิ่งฝันได้สรุปให้เห็น
คนไม่ควรตายเขาก็ต้องตาย ท่านประธานคิดดูอะ
มันโหดร้ายเกินไปท่านดูเสมือนว่าคนไทยนั้นช่างมันเถอะ
มันตายไปบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าท่านคิดอย่างนั้นที่เหลือรอดเท่าไหร่
ยิ่งเด็กที่ไปเรียกร้องมึงตายไปมากเท่าไหร่ก็ดี
กูไม่ต้องปวดหัวท่านคงคิดอย่างนั้นครับ
เพราะทำเป็นทำเป็นทองไม่รู้ร้อน แต่นอนอยู่รอหนึ่งสบาย
อันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าเศร้าใจมากครับ
ผมผ่านแล้วครับเพราะว่าเวลาผมค่อนข้างน้อย
เรื่องเรื่องเพิ่มศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องพูดเพราะท่านไม่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านเศรษฐกิจ
รัฐมนตรีที่ท่านเชิญมา ก็วันนี้ดูเสมือนว่าไม่มีบทบาทอะไรเลย
ที่มาดูทางด้านเศรษฐกิจนี่ เหมือนกับคนในบ้าน
แต่รัฐมนตรีอาคมนี่ก็เหมือนกับคนในบ้าน เพราะคนอื่นเขาไม่เอาแล้ว
เขาก็เลยไปเชิญอาคมมานะครับ หลายหลายท่านที่จะมาท่านอุตมะมา
อีกท่านหนึ่งมาได้สิบกว่าวันผมจำชื่อไม่ได้ออก
เขาเอาท่านอาคมมาวันนี้ก็อยู่เฉยๆก็ไม่ได้อะไรมาก
คนที่ทำวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจขนาดเล็ก
ก็ตายไปเยอะแยะ ส่วนสุพัฒน์พงศ์มาสามวันแรกแต่ท่านประธาน
จำได้ขึ้นมาถึงก็ชมนายกเลยที่ผมบอกเป็นซุปเปอร์แมนสอง
นี่อยู่กับคลังน้ำมันมาตลอดแล้วถามว่าวันนี้ น้ำมันลดราคาไหม
ไม่ ยังแพงเอาเหมือนเดิม ประเทศลาวโรงกลั่นไม่มีน้ำมันถูกกว่าไทย
เขมรถูกกว่าไทย เวียดนามถูกกว่าไทย เอาเลยมาเลเซียผมเห็นใจ
ไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้ถึงถูกกว่าเยอะเพราะก็มีโรงกลั่น
แต่ไทยเรานี่ไม่ไทยเรานี่โรงกลั่นก็เต็ม แล้วน้ำมันก็บอกว่ามีอ่าวไทย
เห็นไหมครับที่จะซื้อเรือดำน้ำมา ก็อ้างว่าจะไปรักษาธรรมชาติ
ไปรักษาน้ำมัน วันนี้น้ำมันไม่ได้ลดเลยครับ
ยิ่งแพงของยิ่งแพงรัฐบาลนี้ก็ดีอยู่อย่างนะครับ
อะไรที่ชาวบ้านบอกว่าให้ถูกมันแพงครับ เช่นเหล็กเช่นน้ำมันเช่นปุ๋ย
อะไรที่รัฐบาลชาวบ้านบอกว่าให้แพงแต่กลับถูกเช่นลำไย
ท่านประธานเห็นไหมครับข้าวสารก็ข้าวเปลือกแต่ข้าวสารแพงเหมือนเดิม
ไอ้สินค้าที่เกษตรกรไปซื้อ แพงหมดครับ แต่สินค้าที่ขาย
มาจากร้านให้กับพี่น้องเกษตรกรแพงทุกอย่าง นี่ concept
ที่ท่านนายกตู่ท่านเห็นอยู่ทุกวันแต่ผมไม่เห็นท่าทีว่า
คิดจะแก้ปรับลดน้ำมัน ทำอะไรที่มันให้สมกับว่า
ที่ท่านบอกว่าสโลแกนของท่านว่ามั่นคงมั่นคั่งยั่งยืน
มั่นคงครับคนที่อยู่ใกล้ท่าน มั่งคั่งครับรวยอย่างมหาศาลครับ
คือคนที่นั่งอยู่ใกล้ท่าน แล้วก็ยั่งยืน เพราะพวกนี้จ่าย
จ่ายใช้จ่ายไปเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมดครับ ยิ่งเจ็ดแปดปีให้หลังนี่
รวยอย่างมหาศาลแล้วก็ยั่งยืนมั่งคั่งจริงๆนะครับ
ก็ก็ถูกท่านแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ไม่มีมีไม่กี่ตระกูล
ผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาเขาบุคคลภายนอกเขาไม่มีโอกาสมาตอบ
ก็ให้ท่านนายกตอบแทนนะครับไอโครงการช่วยเหลือชาวบ้าน
แทนที่จะให้เขาฟรีสไตล์แจกเงินไปก็จะใช้จ่ายอะไรก็เรื่องของเขา
เพราะเงินเขา ไปกู้เงินอนาคตเขามา แต่ไม่ล่ะครับ
บังคับให้ซื้อของต่างๆแล้วการซื้อของนั้นของของใครล่ะครับ
นี่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เห็นกันอย่าง ชัดเจน แต่ไม่เคยคิด
ที่จะสร้างบ้านสร้างอาชีพเหมือนบางคนมาพูดก็โกรธ
บีบให้คนจน เพื่อจ่ายบีบให้คนไม่ได้เรียนรู้หนังสือ
เพื่อมันโง่จะได้ง่ายต่อการปกครอง ไอ้ตรงนี้นี่ครับ
ผมสองวันนี้นั่งดูว่าท่านนายกจะตอบเศรษฐกิจอย่างไรจุลพันธ์ถามบ้าง
หลายคนถามท่านมาพูดก็เรื่อยเปื่อยไปครับ
ท่านบอกท่านเข้าใจเรื่อง demand supply
เออดีไว้พอได้พูดอังกฤษเป็นบ้าง
ก็ได้แค่นั้นแหละครับ demand supply แต่ท่านไม่ได้บอก
ตัวเลขเศรษฐกิจเป็นยังไงหรือน้องหลังมันลังไม่ได้พิมพ์มาให้
ผมพยายามดูอยู่ฮะว่ามันว่าท่านจะตอบเรื่องตัวเลขเท่าไหร่
ที่เอาเงินไปกู้กู้มา หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งล้านล้านกับห้าแสนล้าน
เอาไปฟื้นฟูทำยังไงซอฟต์โลนทำไงไม่
ท่านก็พูดของท่านไปเหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง
พูดเรื่อยเปื่อยไป แล้วประเทศมันจะเดินหน้าไปได้อย่างไรล่ะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมผมเหนื่อยฮะ ผมเหนื่อยเพราะผมเป็นผู้แทนบ้านนอก
ผมสงสารชาวบ้านท่านประธานพวกเราเนี่ยยิ่งยิ่งช่วงโควิดเนี่ยท่านประธานครับ
นี่แต่ละคนนี่หน้าดำคร่ำเครียดมากป้าติ๋มผมนี่
สสพรเพ็ญชัยภูมินี่หน้าดำนะครับประเทียบอุดรนี่ก็ไปเพราะเดินแจกแจก
แต่นายก work from home work from home อยู่ เราเป็นผู้แทนเนี่ยยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี
คนไม่มีตังค์เนี่ย อะไรก็ผู้แทน เพราะเขาถือว่าเขาเลือกเรามา
เขาต้องใช้เราไอ้เราก็ยอมรับด้วยความเต็มใจแหละครับ เพราะเขาเรียกเราว่า
ท่านผู้แทน นะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ให้เขาแต่เรื่องเหล่านี้
แกก็ให้ความเป็นธรรมกับพวกผมเพราะว่ากับพักพลังประชารัฐ

ถ้าจะสนใจก็สนใจกันวันนี้แหละครับท่านประธาน

ท่านบอกว่าจะคุยกันกับหัวหน้าพักคนเดียว
นี่กับรัฐมนตรีสันติท่านก็ยังไม่คุยนะนี่
จะคุยกับหัวหน้าพรรคคนเดียวกับพรรคพลังประชารัฐ
สัมภาษณ์เมื่อวานนี่ครับ เอาได้ครับท่านประธานนะขออภัยฮะแต่ไม่เสียหายท่านประธานครับไม่เสียหาย เพราะว่าเพื่อนผมฝากมาหลายคนครับจากพรรคพลังประชารัฐว่า คุณมณิษฐ์อย่าไปยุ่งกับพรรคอื่นครับ
เป็นความคับแค้นใจของความเป็นผู้แทนด้วยกันนะครับ
ที่ผู้นำเขาไม่ได้ดูแล

แลถามถ่ายบ้างเออจังหวัดนั้นเป็นยังไง

ที่ไหนได้ท่านประธานเอาทหารไปล้อม

มีคนมาครบห้าร้อยปิดประตู

จะมายื่นหนังสือเข้าไม่ได้

อยู่รอหนึ่งไม่กล้าออกไปไหน
นี่ทหารที่อยู่หน้าประตูรอหนึ่ง

เหนื่อย ตะเบ๊ะกันทุกวัน

แล้วนโยบายที่คลอดมาได้ดีมากเลย

หรือยานอวกาศไปดวงจันทร์

แต่ท่านรัฐมนตรีเอาลุงตู่ไปด้วย

ก็ให้มันหมดก๊าซหมดน้ำมันอยู่นั่นแหละครับ

บ้านเมืองมันจะได้เดินไปหน้าสักทีนึง

คิดแปลกแทนที่จะมาคิดโควิด

ไอ้เครื่องไปทำความสะอาดสตางค์
แบ็คไลท์เอาสตังค์เข้าไปแล้วเอามาใช้ได้
ต้องให้แม่ค้าฉีดจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่

อวกาศเอาลุงตู่ไปด้วยครับสาธุเถอะครับไวๆหน่อยครับ
มันจะได้บ้านเมืองมันจะได้ไปก็ได้บ้าง
แล้วก็การลงทุนขนาดใหญ่อันนี้แค้นครับผมนี่ก็แค้นมาก
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เราต้องการทำโครงการขนาดใหญ่ ก็คือทั้งทางบก ทางน้ำท่านประธาน
นั่นก็คือการปรับปรุงของโครงการเหล่านี้ก็เลยขอกู้กันมาสองล้านล้านถ้าท่านประธานจำได้
มีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำก่อน
วันนี้ถนนลาด ลูกลังในเมืองไทยยังมีอีกมาก
ทำสองล้านล้านชัดชาติสิทธิพันธ์ อันนี้หาเสียงให้เลยนะครับ
เป็นรัฐมนตรีคมนาคม ไปออกงานโชว์รถโชว์ท่านประธานขออนุญาตพูดอังกฤษบ้างท่านประธาน
ที่เมืองทองธานีคนให้ความสำคัญให้ความสนใจ
ชมเชยกันป่านนี้วันนั้นถ้าเราไม่โดนสกัดมีรถไฟความเร็วสูง
มีท่าน้ำท่าเรือที่อย่างดีเยี่ยมได้ใช้กันแล้วเมืองไทย
แต่เราโชคไม่ดีครับเพราะหน้าตารัฐบาลของผมไม่ดี
พอยุคนี้สามล้านล้านเราไม่รู้เลยว่าทำอะไรบ้าง
อยู่ๆก็โครงการนั้นอยู่ๆก็โครงการนี้
อยู่ๆก็เห็นประยุทธ์ไปนั่งรถไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนนะครับ

นี่น่าเสียดายนะครับเป็นโครงการดีๆในวันนั้น

โอ้มันจะหมดอีกแล้วท่านประธานนะเรื่องของธรรมาภิบาล
มันจะเป็นสภาพิบาลได้ไงนายกไม่เข้าใจระบบประชาธิปไตย
นายกไม่เข้าใจกระบวนการประชาธิปไตย
บ้านเมืองมันเกิดธรรมาภิบาลไม่ได้
เพราะธรรมาภิบาลนี่มันเป็นเรื่องของการตรวจสอบแล้วมันก็เป็นการโปร่งใส

อย่างนั้นคนถ้ามีน้ำใจแสดงให้เห็น
ผมไปอยู่บ้านพักรอหนึ่งหรือรอสิบเอ็ด

ว่าท่านกลัวท่านต้องการรักษาความปลอดภัย
แต่ถ้าท่านเห็นใจนี่ท่านต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ

วันนี้ค่าไฟก็ขึ้นเอาขึ้นเอานี่มีโอกาสจะขึ้นอีกแล้ว

คนใช้ก็ฟรีคนขับรถก็ฟรี

ไม่มีอะไรไม่ฟรีไอ้คนใช้ของฟรีมาบ่อยเนี่ยท่านประธานครับ

ถ้าไม่นั้นวันนี้ไม่มีอะไรที่มันพิเศษหรอกครับ

เอาละครับเวลาผมหมด

ผมไม่ยุบผมไม่นู่นผมไม่นี่

วันนี้ลองไปถามชาวบ้านดูครับ

พอรู้ว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ

เพราะผมรู้ผมยุคอนาล็อกไม่ใช่ยุคดิจิตอล

นรกเหมือนผมแต่คนอย่างผมกับท่าน
มันคุยกันรู้เรื่องเพราะเรามีสมองนิดเดียว เขาจะเป็นจะตายกัน
ยังบอกนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๋า พวกมึงพากันตายหมดนะจ๊ะ

บ้านเมืองมันลำบากขนาดนี้
เนี่ยยังมีจ๊ะจ๋า ผมเชื่อว่า ถ้าผ่าสมองมานี่
เลยครับ ท่านประธาน เพราะว่าท่านขาดความรู้จริงๆขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับด้วยความเคารพยังไงผมไม่ไว้วางใจอยู่แล้วครับเพราะพี่น้องผมก็ตาย